รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

ชั่วโมงนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใครครับ

ระหว่างสวดมนต์ก็มีมีเขาเป็นเป็นเป็นผู้ชายอะ
พูดข้างหูว่ามึงจะสู้กูเหรอ
ดำเคยโดนครั้งหนึ่งตอนที่ไปเกาหลี
ก็โดนอำอย่างนี้เลยสืบไปสืบมา

กลายเป็นโรงพยาบาลมาก่อน

จับเจ็บดูไหมว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่ผมถามคุณอย่างเงี้ยว่า
ทำไม คือผมไม่รู้ว่าคุณเนี่ยนอกเหนือจะถูกอำแล้วเนี่ยคุณ
มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆกับนักร้องชื่อดังคนหนึ่ง
โรคจิตผีแสดงว่าผีต้องโรคจิต
เธอเนี่ยนะครับบอกว่าเธอเองเนี่ยเคยถูกผีเนี่ยนะฮะ

โดนผีปล้ำหรือมีอะไรกับผี
คือผีมาล่วงละเมิดทางเพศเธอน่ะเอางี้ดีกว่า

ไปคุยกับเธอเลยครับคุณจิ้งหลีดขาววงเทวันครับ
ครับ สวัสดีค่ะ คุณจิ้งหรีดขาววงเทวันนะครับ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่า
อยากรู้คุณเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณศัยศาสตร์ผีสางนางไม้นี่เชื่อไหม
ตอนเด็กอะนะมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนไม่เชื่อ
ไม่อยากเชื่อแต่พอเริ่มโตมาอายุสิบกว่าเริ่มเชื่อมาก

เวลาไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่มันรู้สึกว่า
เหมือนไปเข้าห้องพักใช่ไหมคะต้องเดินทางตลอดเวลาอยู่แล้ว
มันจะรู้สึกว่าพอเข้าห้องเนี่ยจะรู้เลยว่า
คนลุกบ้าง ได้กลิ่นบ้างหรือได้ยินเสียงบ้าง
แต่ไม่เคยเห็นเป็นตัวที่หนักๆเลยก็จะเจอที่บ้านตัวเอง
เดี๋ยวก่อนนะอยู่ในบ้านน่าจะเป็นที่ปลอดภัยสุด

แต่คุณบอกเวลาที่เจอผีหนักที่สุดก็คือ

ก็ที่บ้านเนี่ยจะบอกว่า บ้านหลังเก่าอะเจอบ้าง
แต่พอปลูกบ้านหลังใหม่ซึ่งใกล้กัน
ปลูกได้ประมาณสัก สามสี่ ปี
มีความรู้สึกว่าเจออะไรที่มันไม่น่าเชื่อว่าจะเจอค่ะ เช่น
มันเหมือนมีผู้ชายมาปล้ำ
ที่บ้านมีสามห้องนอนนะคะห้องมีห้องเราจะจะรับแดดนิดนึง
ห้องที่สองคือห้องพระซึ่งคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกัน อืม
และอีกห้องนึงเป็นพี่สาวกับพี่เขย
มีวันวันหนึ่งค่ะพอพอรู้สึกว่าทำไมมันร้อนจังวันนั้นเรานอน
เพราะว่าช่วงที่เรานอนเนี่ยห้องเรารับแดดเต็มเพราะว่าแดดแดดมันจะส่องมา
แล้ววันนั้นแอร์เสียก็ให้ช่างมาซ่อม
ตัวเองก็เลยเปลี่ยนที่นอนไปนอนห้องพี่สาว
น่าจะช่วงเก้าโมงเช้า พอเอนหลังนอนไม่ถึงห้านาที
มันรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มันยังไม่ได้หลับเลยนะ
มันเหมือนเห็นผู้ชาย ตัวใหญ่ดำมาอยู่ปลายเท้าเรา
นี่มันตอนเช้านะ ใช่เห็นแต่ว่ามันไม่ได้เห็นเป็นหน้าตาหรืออะไรอะ เก้าโมงเช้า
แต่เห็นว่าเป็นผู้ชายแน่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะขยับตัวไม่ได้
เหมือนผีอามแต่ว่าแต่ไม่ใช่ฝันแน่เหมือนผีอำขยับตัวไม่ได้
เขา จะเดินเหมือนเดินเข้ามาหาเราอะปลายเท้าใช่ไหมเหมือนมารูปมาคำตั้งแต่เท้า
มือไม้เหมือนรักเรารักเรา มากอะไม่รู้สึกกลัว แต่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ รักเรา เออ ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง อืม
เออเพราะว่าสิ่งที่เขา เดินเดินเข้ามาหาเราหรือว่ามาหาจับมือเราหรือเงี้ย

ห่วงเราเหมือนจับเอามือไปหอม

ไม่ได้สนใจกับการที่ถูกอำแล้ว ใช่

ปล่อยปล่อยเออไม่เป็นไรเอาก็มาดีอะไรอย่างเงี้ยมาดี

มีครั้งที่สองต่อมาไม่เกินหนึ่งปีแอร์เสียเหมือนกันเป๊ะ
ก็เลยหอบตัวเองไปนอนห้องพี่สาวเหมือนเดิม

ครั้งที่สองนี้เหมือนเดิมเหมือนกัน

มาอย่างนี้อย่างนี้เลยสเต็ปเดิม
มาคำมานวดมานวดแต่อาจจะมีมากกว่าเดิม
มานอนกอดมาอิงจากที่ ก็พยายามเอ๊ะมันดู เยอะไปหรือเปล่า
จากที่เคยนิดหน่อยเอ๊ะมานอนนอนข้างหอมอยู่ข้างนี้หอมตรงหน้า

รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้มากกว่านี้ ทุกครั้งที่คุณย้ายมานอน
ห้องพี่สาวจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เคยถามพี่สาวมาพี่สาวเคยโดนไหม ถูกต้องถูกต้อง
ตอนนั้นไม่ถามตอนนั้นไม่ถามเลย อ่ามาครั้งที่สามอะคุณมดดำ ครั้งที่สามอันนี้ไม่ใช่ตอน
เช้า มีความรู้สึกว่าอากาศร้อนเหลือเกินบ่ายสามบ่ายสี่โมง เย็นโอ้ ไม่แอ แอร์ เสียอีกไหม
ไม่เสียแต่แดดส่องมาที่ห้องพี่เต็มเลยคือส่องมาแบบทำไมมันร้อนจังเนี่ยมัน
ไม่คิดอะไรอีกแล้ว อันนี้เหมือนห่างกันนานไหม จากครั้งที่สองเนี่ย
พี่ว่าเป็นปีเหมือนกัน เป็นปีนะเป็นปี เพราะเผลอสอง เป็นปีนะ โอเค
ปีซะด้วยซ้ำครับมันเหมือนเราเข็ดเข็ดแล้วเราก็ลืมอะ
ครั้งที่สองเหมือนจะจะลืมแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไปนอน
เพราะร้อน อันนี้หนักมาก หนักมากพี่ว่าพี่ว่าหนักมาก ทำไม
เพราะว่าพอพี่เหมือนสไตล์เดิมพอล้มตัวนอนปั๊บเหมือนขึ้นคล่อมพี่เลย
จริงมันมันหนักมากอะขึ้นคอมพี่เลยอะ แค่ล้มตัวลงนอนหลับหรือยัง
ยังไม่เหมือนยังไม่ค่อยเหมือนห้านาที ห้านาที คือแบบลงมา
ปุ๊บกำลังคิดเพลินๆอ้าวมาแล้วกระโดด ค่อมเลย นั่นแหละนั่นแหละ
คือเราก็แปลกใจอ้าวทุกครั้งต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปมาจับมือก่อน
ค่อยรูปไลค์แต่อันนี้กระโดดค่อมพี่เลย เหมือนคิดถึงจัดน่ะ อืมอืม
คิดถึงพี่มากอะโอ้โห คือไม่เจอกันเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
จนน่าจะสองปี หอมหอม หอมซ้ายคอ สองปีแล้ว
พี่แบบเหมือนเราตั้งหลักไม่ทันอะรู้ไหมว่าทำขนาดไหนอะ
หอมกอดจูบเหมือนรูปหมดเลยรูปหมดเลย พี่บอกเฮ้ยไม่ได้แล้วอะ
บอกเขาไหมหรือหรือคิดในใจคือคิดในใจไม่ได้แล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันดูมันดูเออ
จะกระชากจะกระชากเสื้อผ้าเรา เหมือนเหมือนอะลักษณะอันนี้ต้องพูดเลยว่าเหมือนผู้หญิงผู้ชายจะได้กัน
อ่า คือต้องบอกคุณผู้ชมนะครับ ว่าอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ เป็นแบบการแบบว่าหยาบคาย อย่างนั้นเลยอะ
หรือว่ามาพูดอะไรอย่างนี้นะครับคือมันเป็นประสบการณ์จากชีวิตเธอจริงที่มันเกิดขึ้น
คือขึ้นคล่อมเราไม่สามารถกระดุกกระดิกอะไรได้เลยอะแล้วเขารุนแรงมากเหมือนแบบ
ฉันจะต้องได้เธอความรู้สึกพี่ตรงนั้นว่าเขาต้องได้ พี่
ตัวให้ผีแน่ เออแล้วพี่ว่าตายแล้ว
ฉันจะได้กับผีหรือไงความรู้สึกตรงนั้นน่ะ

พี่ก็ยังผ่าทันคือท่อง
ต้องบอกว่าท่องบทนี้ซึ่งเป็นบทประจำบ้านคือพอท่องตัวเนี้ยหลุดเลยอะที่บ้าน
แล้วพี่แบบวิ่งวิ่งออกจากห้องทันที
วิ่งหนีเข้าห้องไปทำยังไง ไปบอกผู้จัดการไง
บอกเฮ้ยหนูเจอแบบนี้
แต่บอกว่าถ้าอย่างนั้นไปทำบุญให้เขาไหม
คนที่รู้จักไหมยังไม่ทันปรึกษาค่ะ
วันต่อมา วันวันต่อมา นี่ครั้งที่สี่นะ ครั้ง

เวลาเดิมง่วงนอน แล้วเหมือนทำไมจะต้องไปห้องนู้น

ไม่ได้ร้อนมาก แต่ จะไป แต่จะไป แต่อยากไป นอน ห้องพี่สาว

ทั้งทั้งที่แบบไม่ไปเราก็ไม่อยากไปแต่มันจะไปอะ

จะได้อะท่องท่องท่องปึ้ง
นี่สี่ห้าครั้งไม่ถามไม่ถามพี่สาวว่าเคยเจอบ้างไหมอะ

สรุปแล้วตอนนี้รู้หรือยังว่าคนคนนั้นเป็นใคร?
ก็คือไปปรึกษาคนที่เคยดูหมอกันอย่างนี้จริงแล้ว
เหมือนผู้ใหญ่ซึ่งเรานับถือไม่ได้ถึงกับเป็นญาติ
แต่ว่าชอบมาดูดวงให้ที่บ้าน

มันน้าคะหนูเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้น้าลองดูหนูซิ

พี่ไม่มีไม่ไม่สามารถมีความรักได้ไม่สามารถแต่งงานกับใครได้
เพราะคนนี้เป็นเจ้าของพี่

เขารักมาตั้งแต่พบไหนพบไหนเป็นทหารเป็นอะไรอย่างนี้เขาเล่า
เขาห่วงเหมือนห่วงและรักเรามาก
เหมือนเขาไม่ปล่อยให้พี่ไปไปรักกับใครใครมารักพี่

เลิกกัน แสดงว่ามีอย่างนั้นจริงๆเนาะคนที่ไม่มีคู่อะเนาะ

อาจจะไปลักษณะเหมือนกับว่าสาบทสาบานกันมาตั้งแต่อดีตชาติใช่ไหม

แต่ว่าเป็นเหมือนเขาว่ารักเรามาก

พี่ก็เลยว่าไปถวายสังกฐานไปทำบุญหลากหลายหลากหลายอย่างที่จะทำได้

แต่เรื่องรักเราหรือว่าห่วงห่วงเราเนี่ย

แต่อย่าทำอย่างนี้อย่างกับเราอีก

มันเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้คุณไม่มีแฟน

มันมีความรู้สึกว่าชอบกับใครรักกับใครเกินสองปีไม่ได้ก็เลิกกัน
ไปไฟฝันถึงคนนั้นหรือเปล่า

กันเนาะจะว่า ไป เออ ไป จัดดู จัดดู

แต่ทีนี้เรื่องนี้โอเคคุณอาจจะรู้สึกว่ามันผ่านไปแล้ว
กว่าปีอาจจะไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะฮะ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งยังทำให้คุณรู้สึกยังกลัวจนทุกวันนี้
แล้วกลัวสุดเลยนั่นคือเรื่องราวที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

ช่วงสงกรานมันหรือมันช่วงนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ

เหมือนว่าก่อนไปพี่ไม่สบายเป็นไข้หวัดไปฉีดยา

สมมุติว่าเราไปฉีดยามาช่วงเย็นแล้วก็เดินทางไปเหนือ
แล้วเจ้าภาพน่ารักมากเลยเขามีโรงแรมอะ
เขาให้พี่เลือกเลยว่าห้องไหนชอบห้องไหนมันห้องสวยหมดเลย
พี่ไปเจอห้องห้องนี้อุ๊ยสวยจังเลย

พี่ก็บอกว่าเออพี่เอาห้องนี้ก็ได้เพราะว่า
ช่วงกลางวันพี่จะต้องไปเล่นคอนเสิร์ตร้องเพลง

มีผู้จัดการมีพี่และเด็กแต่งตัวอีกสองคนสี่คน

ไปเล่นงานมาแล้วก็รับเงินมาก้อนหนึ่ง

ความรู้สึกว่าพอกลางคืนทุกคนนอนเรียบร้อย

พอทานยงทานยาเรียบร้อย เอนตัวนอนเอนตัวนอน
อย่าบอกว่าโดนกระโดดขึ้นคล่อมอีกนะ

แล้วยกขึ้นมาหน้าต่อหน้าชนกันอย่างเงี้ย

เฮ้ยมันเป็นผีไหมพี่ทำไมเขามีลมหายใจ
เป็นไปได้อาจจะเป็นผีที่ตายใหม่
ครั้งนั้นพอกลับมา

ฉันต้องนอนสบายแล้วฉันเครียดมากเรื่องนี้

แล้วอะไรไหมลมหายใจมันลดคอพี่อีกแล้วอะ